เหล่าผู้สูงอายุเขามารวมตัวกันในการทำโคมไฟตุง
เพื่อต้อนรับช่วงเทศกาลยี่เป็งค่ะ
นี่แหละงานฝีมือของหมู่บ้านของชุมชนเลยคุณ

มาที่ชุมชนบ้านตำแล้วก็บ้านแม่ตำป่าลันคำนะคะ

มาพบกับเหล่าผู้สูงอายุในพื้นที่แบบนี้
รวมตัวกันทำโคมไฟตุงเพื่อต้อนรับเทศกาลยี่เป็ง
แล้วก็จะนำตุงไปประดับตามบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลกันด้วย

ทางด้านประธานแม่บ้านกลุ่มโคมตุงบ้านแม่ตำป่าลานคำนะ
คุณชิยาธรพันวงเนี่ยเล่าให้ฟังแบบนี้
เลยทำให้หลายบ้านหลายครัวเรือนร้านค้า
ทางกลุ่มเนี่ยค่ะเขาก็ตั้งราคาขายตุงแล้วก็โคมเหลี่ยม
เริ่มต้นที่แค่ห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
ส่วนใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะคะ
ติดต่อไปได้เลยหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้เลยนะจ๊ะ

เร่งมือกันทำก็เลยทำให้ผู้สูงอายุในชุมชนเนี่ย
มีรายได้แล้วมีกิจกรรมด้วย